เป็นอาชีพสุจริตแต่ก็บางทีลำบากใจในการที่ต้องปฏิบัติหน้าที่นะ

คือปกติแล้วเนี่ยรถเวลาซื้อมาเราก็ต้องผ่อนทุกเดือน
แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราขาดผ่อน

นั่นเป็นกฎข้อระเบียบบังคับที่เราต้องรู้กันอยู่แล้ว

พนักงานยึดรถคนหนึ่งก็ขับรถไปจะไปยึดรถ
เพราะว่ารถของลูกค้าคนนี้ขาดส่งมาแปดเดือนกว่าแล้ว
แสนกว่าบาทแล้วเขาก็ต้องทำหน้าที่
จังหวะที่ไปเนี่ยวันนั้นมีสามีไปด้วย
แล้วก็มีลูกตัวเล็กอีกคนนึงอยู่ในรถไปด้วยเหมือนกัน

นอกจากจะไม่ให้ยึดรถแล้ว

คว้าไม้มาไล่ฟาดกระโปรงรถของพนักงานยึดรถคนนี้อีก
ต้องขับรถหนีไปแจ้งความคุณผู้ชมคุณผู้ชมไปดูกัน
อ๋อตะมิด

นี่นะ

บอกว่าหนูกลัวหนูกลัวนี่คือลูกสาววัยหกขวบ
แล้วก็สามีของนางพัชรพรชายดีวัยสี่สิบสองปี

เธอเนี่ยคือคนถือกล้องแล้วก็ถ่ายภาพคลิปนี้เอาไว้นี่แหละ

นั่นผู้หญิงนะคะที่เอาไม้มาฟาดกระโปรงรถเขา
สวมเสื้อสีแดงกางเกงขาสั้นสีเทาน่ะ
เป็นลูกค้าที่เป็นสาวธอมชื่อเล่นว่าออย

แต่ว่าขาดส่งค่างวดมาประมาณแปดเดือนเสร็จแล้ว
ทีนี้อย่างที่บอกว่าเธอก็ต้องปฏิบัติหน้าที่
ก็มาที่บ้านสาวธอมคนนี้สาวออยเนี่ย
ในอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีจะมายึดรถ
จากสาวออยคนนี้จะไม่ยอมให้ยึดรถแล้ว
สิ่งที่ทำก็คือเอาไม้กวาดมาฟาด
หน้ากระโปรงรถเธอจนเป็นรอยเนี่ยค่ะ
ลูกก็ตกใจกลัวร้องไห้จ้าเลย
สุดท้ายก็ต้องขับรถหนีกันมา
หาตำรวจที่สถานีตำรวจเพื่อแจ้งความเอาไว้
แล้วก็จะให้ตำรวจติดตามตัวสาวธอมมาดำเนินคดี
แล้วก็สอบสวนด้วยในข้อหาทำให้เสียทรัพย์นะคะ

นอกจากทำผิดแล้วเนี่ยยังจะทำผิดเพิ่มขึ้นไปอีก
ขาดส่งค่างวด แปด เดือนนี่ไม่น้อยนะคะ
กตินี่สามเดือนก็เต็มที่แล้ว
เขายึดแล้วโอ้โหแปดเดือนนี่คือใจดีแล้วนะคะ
แสดงว่าอาจจะเคยไปผ่อนผันละทีหนึ่ง
ไปพูดคุยไปประนอมแล้วทีนึง